ที่มีการเปิดให้ประชาชนได้ลงทะเบียนกันได้วันนี้เป็นวันแรกนะคะ

สำหรับการรับบัตรภาพผนึกตราปรายศนียากร
พระบรมชายลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
คาดว่า ห้า วันหลังจากนี้นะคะ จะมีประชาชนลงทะเบียนจนครบจำนวนค่ะ
ที่ประชาชนต้องเข้าไปลงทะเบียนเพื่อรับบัตรภาพผนึกตราไปรษณียากร
พร้อมประทับราที่ระลึกวันที่ สิบสาม ตุลาคม
ซึ่งเป็นวันเสด็จสวรรคตและบทกลอนแสดงความอาลัยในนามประสบกนิกรชาวไทย
ซองบรรจุสีทองซึ่งเป็นบัตรภาพแบบพิเศษ
ที่บริษัทไปรษณีย์ไทยจะจัดพิมพ์แจกจ่ายให้กับประชาชนทั่วไป
นางสมร เทิดธรรมพิบูล กรรมการผู้จัดการใหญ่
บริษัทปรายศนีย์ไทยเปิดเผยว่าหลังเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกาจนถึง สิบสองนาฬิกา
ยังไม่พบระบบขัดข้องในการลงทะเบียนนะคะ
มีประชาชนให้ความสนใจลงทะเบียนแล้วมากกว่า สองล้านห้าแสนคน
และคาดว่า ห้า วันหลังจากนี้จะมีประชาชนลงทะเบียนครบตามจำนวนที่แจก
สำหรับวิธีการลงทะเบียนเพื่อรับบัตรภาพที่ระลึกทำได้ สอง ช่องทางค่ะ
จากนั้นกรอกข้อมูลส่วนตัว ชื่อนามสกุลหมายเลขบัตรประชาชน เบอร์โทรศัพท์อีเมล

สงวนสิทธิ์ในการลงทะเบียนนะคะ หนึ่งคนต่อการ์ดที่ระลึก หนึ่งใบเท่านั้น
หรือลงทะเบียนผ่านที่ทำการปรายศนีย์ทุกแห่งทั่วประเทศ
ไปรษณีย์ไทยคาดว่าจะสามารถส่งบัตรภาพชุดพิเศษนี้ภายในวันที่ ยี่สิบ มกราคมปีหน้าค่ะ